ไปจ้าพาไปไปดูเรื่องฮือฮาเป็นก้อนหินประหลาด
ที่หลายคนบอกเห็นแล้วเอ๊ะมันดูคล้ายกับหัวงู
หรือบางคนจินตนาการไปว่ามันคล้ายกับเสียญพญานาคราช
คุณผู้ชมเห็นยังไงลองดูค่ะ
นี่แหละค่ะภาพนี้เลยลองดูเอาอย่างนี้ถามคุณก๊อฟก่อน

คือผมเห็นในภาพไกล
ภาพไกลจะเหมือนมีงูตัวใหญ่เอาหัวลงมาริมถนนเลย

ยื่นลงมาใช่เหมือนมุมนี้ก็เหมือนเห็นไหมมีตามีปากเหมือนหัวงูเลย

เขาโพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความระบุแบบนี้ว่า
หัศจรรย์หินประหลาดคล้ายศีรษะพญานาคราชแน่นอนว่ามันเป็นที่ฮือฮาละของอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเลยจุดนี้อยู่ที่ไหนอยู่ ริมถนนสายใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นี่

เออเหมือนจริงเอายอมยอมเหมือนจริง

บ้านแม่ยะน้อยในอำเภอเจาะทองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ตรงนี้มันก็จะเป็นมีป้ายบอกทางไปที่จุดชมวิวผาตั้งด้วย
เดินทางเข้าไปอีกประมาณสักห้ากิโล
ก็จะเจอก้อนหินก้อนนี้แหละค่ะ
ผู้ช่วยอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะคุณวสันต์จันเทพเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็สังเกตเห็นแหละแต่ว่าเห็นไม่ชัด
แต่เมื่อก่อสร้างถนนขึ้นมาเนี่ยมีการปรับปรุงข้างทาง
ก็เริ่มเห็นเออทำไมหินมันใหญ่แล้วเขาเริ่มมองว่ามันเป็นรูปเป็นร่าง

คล้ายกับหัวงูยักษ์หลายคนเชื่อว่าเป็นเสียญพญานาคราชค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้ว
จุดนี้ก็ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามด้วยนะคะ

ซึ่งตรงนี้แต่เดิมเขาสภาพพื้นที่ก็เป็นเหมือนหินที่โผล่ข้างทาง

ทีนี้ก็มีการปรับปรุงพัฒนาปรับปรุงเส้นทางนะครับ
ก็ อาจจะมีการทำร่องน้ำมีการดินที่ขุดข้างทางนิดนึงนะครับ
ทำให้มองเห็นภาพตรงนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ
จึงเห็นว่าเป็นสภาพเป็นเหมือนหัวงูหรือหัวพญานาคที่ชัดเจนขึ้นนะครับ

คือคือไปวัดขนาดก้อนหินอันนี้นะคะ

มันมีความกว้างนะคะหรือว่าสูงสักประมาณเจ็ดเมตรเศษค่ะ

ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ก็แล้วแต่ใครจะเอาไปทำอะไรคะเลข
สักพักเดี๋ยวจะเริ่มมีผ้าสามสีของเส้นไหว้